อีกหนึ่งเรื่องถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
หญิงสาวคนนึงค่ะถูกแฟนทำร้ายร่างกาย

สาเหตุเกิดจากเธอแค่ขอเงิน
บอกว่าอยากกลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่เท่านั้นเอง
สิ่งที่เธอโพสต์ออกมาบอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับสาว
ที่มีแฟนมือหนักขออภัยนะคะมือหนักตีหนักแบบนี้นะคะ
ถ้าเจอแบบนี้ให้ตีตัวออกห่างทันที
เพราะกลัวจะเป็นถึงขั้นการฆาตกรรม

ทะเลาะกับแฟนจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายและเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ชัดไหมคะ ผู้หญิงตัวเล็กอะค่ะ
ผู้หญิงเพศแม่เพศที่อ่อนแอค่ะ

เนี่ยเตะไปสามทีนะคะสำหรับเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ
ไม่นับครั้งอื่นที่คบกันมาเนี่ยเธอบอกหลายครั้ง

เพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องถูกทำร้ายร่างกายแน่นอน

พอเถอะค่ะครั้งนี้ขอให้ เป็นครั้งสุดท้ายเถอะ นะ เอา ตังค์มาให้กูด้วย

เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็ระบุนะคะถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งเธอบอกว่าถูกเตะไปสามครั้งก่อนที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงกัน
สาเหตุที่เกิดจากฝ่ายหญิงพยายามขอเงินเมื่อสักครู่
ในคลิปก็จะได้ยินเหมือนกันเอาเงินมาเอาเงินมาเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าคำพูดที่ขอเงินเนี่ยเพราะว่าอยากจะขอเงินกลับบ้าน
ไปอยู่กับครอบครัวแต่ฝ่ายชายไม่ให้เงิน
ทำร้ายร่างกายและเดินออกจากห้องไป
คลิปนี้เป็นหนึ่งโพสต์เท่านั้นเธอมีอีกหนึ่งโพสต์ตามมาค่ะ
เป็นโพสต์ภาพร่องรอยฟกช้ำตามใบหน้า
ที่เธอถูกแฟนนุ่มคนนี้คนเดิมเลยทำร้ายร่างกาย
ระบุข้อความแบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่ถุยน้ำลายใส่ผู้หญิงได้เขาเป็นคนแบบไหน
ฉันไม่ได้สูงฉันไม่ได้เป็นผู้ดี
ฉันเป็นผู้หญิงยังไม่ทำเลยที่ผ่านมาถูกทุบตีตลอดเวลา
หลังจากที่เธอโพสต์นี้ออกไปนะคะโอ้โห
เลือดไหลออกจมูกเลยนะคะน่าสงสารมากนะคะ
โพสต์แบบนี้ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
และให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คืออยากจะให้เลิกนะคะ
ส่วนนี้คือร่องรอยของการถูกทำร้ายบริเวณดวงตานี่นะคะ
ทีมข่าวของเราได้เห็นโพสต์นี้แล้ว
สอบถามไปที่เจ้าของโพสต์นะคะได้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่เธอโพสต์เฟซบุ๊ก
ต้องการให้สังคมได้รับรู้ถึงหน้าตาของแฟนนุ่มตัวเองนี่แหละ
ที่มีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิง
นอกจากนี้นะคะการโพสต์ข้อความต่าง
ก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจหญิงสาวคนอื่นในสังคมว่า
ให้ดูพฤติกรรมของแฟนหนุ่มตัวเองให้ดี
ถ้าเริ่มต้นคบกันไปแล้วสักพักหนึ่ง
เริ่มถูกทำร้ายร่างกายให้เลิกรากันไปเลย
หรือตีตัวออกห่างทันทีเพราะไม่เช่นนั้น
วันดีคืนดีถ้าทะเลาะกันมากขึ้น
อยู่กันนานมากขึ้นชินมือชินเท้ากันมากขึ้น
อาจจะทำร้ายร่างกายรุนแรงมากขึ้น
จนอาจจะถึงขั้นชีวิตเลยก็ได้
เป็นคดีมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
คุณผู้ชมเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น
กับผู้หญิงในสังคมอีกหนึ่งกรณีนะคะ